ขึ้นชื่อลือชาอยู่ที่ไหนล่ะ

โอ้โหเดี๋ยวไปทานก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ
ที่บอกว่าทานแล้วต้องยิ้มแน่เพราะมันใส่
ไปร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวลาวา
หม้อไฟหน้ามนพยาวครับเป็นของคุณกันปวริศพงธนัทเดชวรา
ที่พัฒนาสูตรมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวของแม่ยาย นี่แหละครับ
ก็นำเอาเครื่องปรุงต้มยำก๋วยเตี๋ยวใส่ลงไปในหม้อไฟ
แล้วก็นำน้ำต้มยำใส่ชีสลงไปด้วยให้มัน
ซูซ่าซูซ่าแล้วก็ไฟมันก็จะเดือดเดือด
แบบนี้ทำให้น้ำมันเดือดอยู่ในแล้วก็มีชีสอยู่ด้วย
ร้านนี้เขาบอกว่ามีทั้งหม้อไฟหมูเนื้อก็มี
หม้อไฟทะเลก็มีเครื่องแบบมาจัดแน่นเลยละครับคุณผู้ชมครับ

จัดวางเรียงแบบนี้ลูกชิ้นปงลูกชิ้นปลาเขาก็ใส่เข้าไป
เสร็จปั๊บแล้วก็ราดด้วยน้ำซุปสูตรเข้มข้นของเขา
ลงไปในหม้อไฟลาวาที่แสนจะแซ่บล้ำเลอค่าแบบนี้นี่เห็นไหม
ชีสลงไปด้วยน่ากินเนี่ยโอ้โหก็น่ากินนะครับ
เราเห็นเนี่ยโอ้โหเดือดปุ๊บแบบนี้

บอกเลยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห่งจินตนาการ

แต่ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรไปลองฟังเจ้าของร้านครับ
สำหรับความเป็นมาของก๋วยเตี๋ยวลาวาหม้อไฟ
ก็คือผมคิดถึง หม้อไฟนะครับ ถึงภูเขาไฟที่เดือดนะครับ
แล้วก็มีลาวานะครับลาวาของเราก็เปรียบเสมือนน้ำต้มยำที่เข้มข้น
แล้วก็มีในส่วนของชีสนะครับชีสที่อยู่ในหม้อ หม้อไฟนะครับเป็นเหมือนเหมือนเปรียบเสมือนกับลาวานะครับ
ที่มีความร้อนแรงนะครับ อ่า
เจ้าของร้านก็ให้สัมภาษณ์ไปคนกินด้านหลังก็กินไป
สนใจเลยก็มันอร่อยไงจะให้
หยุดทานมันก็ไม่ได้
เหนือจินตนาการเขาว่ากันแบบนั้นนะครับ
ลองลิ้มความแซ่บกันได้นะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลาวาหม้อไฟหน้ามนต์พยาว
ชื่อยาวนิดนึงจำง่ายอยู่ที่พยาวนี่แหละครับ
มีทั้งแบบถ้วยนะครับก็คือเป็นชามาแบบนี้ธรรมดาธรรมดาก็ทานได้
ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกน้ำใส
ราคาย่อมเยาว์ครับ สี่สิบถึงห้าสิบ
ก็คือมาเป็นชามไม่ได้มาเป็นหม้อ
ถูกต้องครับถ้าอยากจะสั่งเป็นแบบหม้อไฟอย่างที่เห็นในภาพ
ทานกันได้หลายคนมีทั้งแบบน้ำตกน้ำใส
ก็สั่งกันได้แบบต้มยำเข้มข้นก็มีอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทต่อหนึ่งชุดนะครับ
ร้านนี้เปิดช่วงเวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสิบหกนาฬิกา
ที่บ้านแม่กาห้วยเคียนตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ
ไม่ถูกก็โทรไปสอบถามตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้
เบอร์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ